ส่วนอีกหนึ่งทีมที่เมื่อวานนี้โชว์ฟอร์มสุดยอดมาก
นั่นก็คือทัพชาบาแก้วนักฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยนะคะ
สามารถสู้กับทีมอันดับที่หกของโลกอย่างออสเตรเลียได้อย่างสูสีนะ
เกือบจะชนะด้วยซ้ำค่ะซึ่งมาดามแป้งหรือว่าคุณนันพันธ์ล่ำซำก็บอกนะคะว่า
แม้ว่าจะแพ้ไปอย่างน่าเสียดายแต่ก็เชื่อว่าได้ใจแฟนบอลทั้งประเทศ
ก็ทัพชาบาแก้วนะคะเมื่อวานในเวลาเก้าสิบนาทีนะคะ

ทีมอันดับที่หนึ่งของเอเชีย สองประตูต่อสอง
นำก่อนด้วยสองประตูต่อหนึ่งนะคะแล้วก็โดนตามตีเสมอในช่วงทดเวลาบาดเจ็บเหลือผู้เล่นสิบคนนาทีที่แปดสิบเจ็ดนะคะแต่ว่ายื้อได้
จนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที แล้วก็ดวลจุดโทษแพ้ไป หนึ่ง ประตูต่อ สาม สกอร์รวม สาม ประตูต่อ ห้า ก็เลยได้ชิงอันดับที่ สาม กับจีนค่ะ
ซึ่งมาดามแป้งหรือว่าคุณนนท์พันธ์ล่ำซำผู้จัดการทีมก็ได้ส่งสารไปบอกนักเตะทุกคนในทีมนะคะว่าภูมิใจในตัวทุกๆคนรวมถึงทีมงานด้วย
และสำหรับมาดามแป้งเองก็คิดว่าทุกคนคือผู้ชนะ เพราะว่าเล่นได้ใจคนไทยทั้งประเทศแล้วค่ะ
แล้วก็ยังบอกด้วยนะคะว่าเกมกับออสเตรเลียที่นักเตะออสเตรเลียเหนือกว่าทุกๆด้านและไทยไม่เคยยิงประตูออสเตรเลียได้เลยตลอดสี่นัดที่เคยพบกันมา
หลายคนก็มองว่าเกมนี้ไทยน่าจะแพ้ขาด แต่สุดท้ายแล้วนะคะ ทัพชบาแก้วก็พิสูจน์ให้เห็นนะคะว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้าทุกๆคนช่วยกัน
แล้วก็ยังมีน้องใหม่อีกหนึ่งคนนั่นคือคือกาญจนาพรแสนคุณแล้วก็อินออนพันชาสองกองหลังที่เมื่อวานนี้เล่นสอบผ่านนะคะก็ทดแทนรุ่นพี่ได้อย่างยอดเยี่ยม
ก็หวังว่าทุกคนจะรักษาฟอร์มแบบที่เล่นเมื่อวานนี้กับออสเตรเลียได้ แล้วก็ไปพบกับจีน
ข่าวล่ามาเร็วนะครับจากทีมงานเราแจ้งว่า
จะไม่กลับไปที่จอแดนแล้วล่าสุดนี้หาตัวด่วนแล้วนะครับ
เพื่อที่ จะกลับไป เชียร์ จะไป เชียร์ ไปเชียร์นะชิงอันดับสาม
ที่ไทยเจอกับจีนบอกประทับใจฟอร์มลูกทีมมากนะครับ
เดี๋ยวยังไงเขาแจ้งว่าจะถึงที่จอแดนเนี่ยก็วันศุกร์ วัน ค่ะ

ส่วนเรื่องของฟอร์มนะครับทางกาญจนาพรแสนคุณนะครับ
หลังในวัยยี่สิบเอ็ดที่ลงสนามเป็นสิบเอ็ดคนแรก

มีจังหวะมงสกัดผิดเหลี่ยมนะครับทำให้ออสเตรเลียขึ้นนำ
หนึ่งศูนย์ แต่หลังจากนั้นเนี่ยรับมือกับแนวรุกของทีมอันดับหนึ่งของเอเชีย
หรือว่าอันดับหกของโลกที่พีชบอกเหนียวแน่นมาก
จารพรก็บอกนะครับว่าแม้ทีมจะแพ้แต่เป็นเกมที่เธอนั้นประทับใจมากที่สุด

ก็ขอบคุณโค้ชนะคะที่ให้โอกาสหนูไปเล่นค่ะ
ก็ถ้าถามว่าในฟอร์มตัวเองก็เล่นดีในระดับหนึ่งโค้ชก็ชมอย่างนี้ค่ะ
เต็มสิบก็ประมาณแปดหรือเก้าเลยค่ะ

คนโค้ชหนึ่งหนึ่งฤทัยศาสตทองเวียนนะครับ
ก็พูดถึงกัญจนาพรว่าเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่อนาคตไกลนะครับ
เพราะว่าฉายแววตั้งแต่ชุดสิบเก้าปี
ก็พยายามจะผลักดันขึ้นชุดใหญ่

พยายามส่งลงเชื่อว่าจะมีความมั่นใจมากขึ้น
แล้วก็เป็นตัวหลักของทีมได้ในอนาคต
เน้นย้ำนะครับโปรแกรมในรอบชิงอันดับสาม ค่ะ
วันศุกร์ที่ ยี่สิบ เมษายนนี้ สองทุ่มสี่สิบ

เพราะว่าเกมในรอบแบ่งกลุ่มไทยเจอจีนมาก่อนเกมนัดแรกตอนนั้นแพ้ไปศูนย์ประตูต่อสี่ คราว นี้กลับมาเจอกันอีกครั้ งอืม ใช่ครับ อาจ จะมีโอกาสได้ไ ด้ล้างแค้นกันนะครับเจอออสเตรเลียแพ้ไป ศูนย์ห้านะครับแล้วเราก็มาเจอเนี่ยเราก็ฟอร์มดีนะอาจ จะมีโอกาสหนึ่งเกมก็ได้นะครับ ค่ะอ่า